มาที่เรื่องรักใคร่กันดีกว่า
พี่ลี่คะถ้าสมมุติมีแฟนถ้างอนเนี่ยจะทำไงคะ

ล่าสุดคุณดาวนะคะพิมพ์ทอง
ฉันไปถามมาแล้วก็เกิดแบบวีรกรรมทำเพื่อเธอนะคะ

แล้วรูปที่เขาบอกว่าลบไม่ได้ลบนะคะซ่อน อ๋อซ่อนเอาไว้
จริงเก็บซ่อนเอาไว้คือคือถามไป
ถามมาเมื่อวานน้องออกงานอีเวนต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็คืองอนคุณพอส งอนเรื่องที่แบบว่าอารมณ์นางเป็นคนอารมณ์ ค่ะ
อนกันหนักมากนะเหมือนจะเลิกกันเลย ใช่นะคะแล้วแต่ล่าสุดก่อนที่จะสัมภาษณ์นาง

เอาไปฟัง ดาวพิมพ์ทองแล้วกัน
บางคนก็บอกว่ากรรมตามสนองนะไปแย่งเขามา

เพราะว่าคือเราไม่ได้ตั้งใจว่าคนอื่นจะแคปไปจริง
ลงไปด้วยอารมณ์แบบ

มันมีใครพูดประโยคว่าเลิกกันไปเลยออกมาหรือยัง

ก็หนูก็เป็นคนพูดเองแต่ว่า
คือตอนนี้ก็ยังคือไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจน
อย่าเพิ่งไปตีความว่าแบบเลิกกันแล้ว

เหมือนแบบหาว่าเราเป็นมือที่สาม
อย่างตอนนี้ก็จะมีแบบข่าวออกไปว่าแบบ

เจออะไรแบบนี้หนูก็พูดหลายรอบแล้วนะ
ว่าเรื่องนี้หนูไม่ได้ไปแย่งเขามา
นะคะก็รอให้ขอเคลียร์กันได้แล้วกันนะคะ